นักเรียนนักเลงตีกันอีกแล้วฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะครับ
เป็นช่างกลสองสถาบันไล่ฟันกันโดนฟันกันกลางหลังบาดเจ็บสาหัสกันไป
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวแล้วครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ให้ดูกันนะฮะ เนี่ยแหละฮะ
เจอกันไม่ได้ต้องเข้าตีรันฟันแทงกันนะครับเป็นเหตุนักเรียนช่างกลสองสถาบัน
ก่อเหตุไล่ตีกันจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นแยกไฟแดง
เลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับตรงข้ามปากซอยพิบูลสงคราม สิบห้า
ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีก็มีทั้งขับขี่รถจักรยานยนต์
กวดไล่ตามกันนะครับดูกันสิมากันเป็นหมู่คณะเลยนะฮะ
แล้วก็มีทั้งการวิ่งลงมาใช้อาวุธไล่ฟันไล่แทงกันนะครับ
กล้องวงจรปิดที่อยู่ในจุดเกิดเหตุสามารถบันทึกภาพไว้ได้นะครับ
นอกจากมีการถือมีดยกพวกไล่ตีกันไล่ฟันไล่แทงกันแล้ว
ข้ามถนนไปมาแล้วยังมีเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด
โดยที่ทั้งสองกลุ่มนั้นคุณตีกันโดยไม่สนใจประชาชน
ที่เขาอยู่แถวนั้นหรือว่าขับรถสัญจรแล้วก็เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
หลังเกิดเหตุบางคนก็หลบหนีไปบางส่วนตำรวจมารวบตัวไว้ได้ทันนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวนักเรียนที่ก่อเหตุได้ทั้งหมด สิบสาม คน
เป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระรามหก เจ็ดคน
แล้วก็นักเรียนวิทยาลัยไทยอาชีวศึกษา หก คน
ทั้งหมดเป็นนักเรียนชั้นปวชปี๑และปีสอง
อายุอยู่แค่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับ
ก็สามารถตรวจยึดอาวุธมีทั้งมีดพระสองด้าม
มีดปลายแหลมสองเล่มแล้วก็สนับมือหนึ่งอัน
เป็นอาวุธของฝั่งนักเรียนวิทยาลัยอาไทยอาชีวศึกษานะครับ

แจ้งข้อหากับคนที่เป็นเจ้าของอาวุธ
ก็คือนายธีรวัตรอายุสิบเจ็ดปี
และนายชะยะสินอายุสิบหกปี
ถูกตั้งข้อหาพกพาอาวุธมีด
ก็คือมีดพระแล้วก็มีดปลายแหลม
ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะเหมือนกันนะฮะ
อกจากนี้ยังได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์เจ็ดคัน
กลุ่มนักเรียนขับไล่ตีกัน
แล้วก็ทิ้งรถหลบหนีไปนะครับ

เป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระรามหก

คือนายถวันอายุสิบเจ็ดปีถูกฟันที่แขนซ้ายนายนรุพันธ์อายุสิบแปดปี
กฟันกลางหลังเลยนะฮะแล้วก็นายอิทธิกรอายุสิบเจ็ดปีถูกฟันที่ชายโครงขวาอาการสาหัสถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ

สะกรอบแก้วภูมิกับการสพเมืองนนทบุรี
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าได้สั่งการให้พนักงานสอบสวน

ขณะเดียวกันก็ต้องส่งชุดสืบสวน

ก่อเหตุร้ายอื่นมาดำเนินคดีให้ได้

กำลังเข้าไปตรวจสอบสองสถาบัน
แล้วก็ไปคุยกับผู้บริหารของสถาบัน
เพื่อที่จะให้ทั้งสองสถาบันมีการเคลียร์ใจกัน
จะได้ไม่เจอกันที่ไหนตีกันที่นั่นอีกนะครับ
ก็เป็นอันตรายต่อน้องเองนะฮะ